ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็มีบ่อยนะฮะ
มีคนเขาเดินบนทางเท้าซึ่งก็สำหรับคนเดินอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วไปเจอรายเดอร์ขี่จักรยานยนต์มาบนทางเท้า

มีวนย้อนกลับมาตบเขานะฮะ โอ้โห
คือขี่ผ่านไปตรงนั้นเนี่ยมีคนเดินอยู่นี่
เหมือนกับนี่มีวิวาทะกันอยู่ตรงนี้นะฮะ

คุณอะผิดเต็มเต็ม อืม เห็นไหม
คือนี่ขี่ทางเท้าแล้วย้อนสอนไปเลยเห็นไหมฮะ
แล้วพอโต้เถียงกันเนี่ยเขาก็เดินสวนขึ้นมาแล้ว
ยังวนรถแล้วตามมาแล้วไปตบหน้าเขานี่นะฮะ

ดูเห็นไหมฮะอ่านี่
แล้วเดี๋ยวก็ทำร้ายเขาเลย

ผู้ที่เป็นผู้เสียหายนี่คือคุณกิตินะครับทุกผู้ชมครับ
คุณกิตินะฮะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันจันทร์
แถวย่านสุขุมวิทย์กำลังเดินไปทำงาน
รายเดอร์คนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาบนทางเท้า
จังหวัดตรงนี้คือจะเฉียวเขานะก็เลยต่อว่าไป
ทางรายเดอร์เนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบสำนึกผิดอะไรเลยนะฮะ
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือจอด
แล้วบอกคุณกิติบอกเอาแล้วทำไมไม่หลบ
ไม่มีน้ำใจเลยคนกำลังรีบ
นี่คุณกิติก็โมโหฮะก็ต่อว่าไปแล้วก็เดินจากมา
นึกว่าจะจบรายเดอร์คนนี้วนรถกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ตรงเนี้ยคือมาบอกนี่ก่อนจะตบเนี่ยบอกเอาไงเอาไงจะเอาไงตัวตัว
โอ้โห อ่านี่แล้วก็ตบเขา แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป
ต้องมีมาตรการตรวจสอบหรือมีการ spot check ช่วงไหนช่วงไหนที่มีโอกาสที่พนักงานเขาจะทำผิดพลาดได้
เพื่อที่จะได้ไปแบบอบรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อให้มันจะได้สอดคล้องว่าคนทำยังไง
รถคุณอยู่ตรงไหนอะไรประมาณตรงไหนเท่านี้ครับ
มันจะได้ถูกที่ถูกทางแล้วก็คนเดินทางถนนเนี่ย
เขาจะได้มีความรู้สึกปลอดภัย
ทุกผู้ชมครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวให้นะฮะ
คือนอกจากเรื่องการไปทำร้ายร่างกายเขาแล้วเนี่ย ค่ะ
ขี่รถบนทางเท้าแบบนี้ยังไงก็ผิดอยู่แล้วนะครับ
มีโทษปรับสูงสุดไม่เกินห้าพันบาท
แล้วจะมีข้อหาทำร้ายร่างกายด้วย
แต่คนนี้อะไรเนี่ยคือแล้วไปบอกเขาบอกไม่มีน้ำใจเลยนี่เขาเดินเท้าของเขาอยู่บนทางเท้า